การตัดยอดยางอายุ สาม ปีจำนวน ห้า ไร่
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางในการบรรเทาความเดือดร้อน
แล้วก็ลดผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น
ในยุคที่ราคายางพาราตกต่ำแบบนี้นะครับ

วิธีการตัดยอดยางจากรายงานครับ
ตอนไปจับมีดจะโค่นก็ก็นึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะว่า
เราเคยเคยตัดเคยกรีดมาตั้งสมัยบรรพบุรุษนะ
ตั้งรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่นู่นแหละ
แต่ว่าต้องมาทำใจโค่นก็เพราะว่า
เรามองเห็นแล้วว่าเราอนาคตยางเนี่ยมันจะถอยลง
มนเทียนไวยวัฒน์อายุ สี่สิบเก้า ปี
ชาวตำบลสระแก้ว อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช
หันไปปลูกพืชผลทางการเกษตร
หลังจากตัดยอดยางพาราอายุ สาม ปี
เพื่อทำค้างบวบเมื่อสองปีที่แล้ว

เมื่อก่อนเคยเป็นสวนยางพาราอายุประมาณ สาม ปีค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนเป็นพืชผลทางการเกษตร
สร้างรายได้ให้กับเจ้าของสวนเดือนละประมาณ สามหมื่น บาทค่ะ
หลังจากปลูกผักทำให้มนเทียนมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท
เดิมรายได้จากการกรีดยางเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาท

เพราะต้องส่งเสียลูกเรียนสามคนและใช้จ่ายในครัวเรือน
แต่เมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ราคายางลดลงเหลือวันละ สองร้อย บาท

ทำให้ติดลบวันละ เจ็ดร้อย บาท
จึงตัดสินใจโค่นยางและปลูกผักขาย
สร้างรายได้วันละประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท
โดยจะปลูกระยะเวลาห่างกันประมาณสองอาทิตย์
เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างต่อเนื่อง
โดยในพื้นที่มีมณเฑียรเท่านั้น
ที่โค่นยางในลักษณะนี้ ก็ก็ดีกว่ากว่า
กรีดยางอยู่ถ้ากรีดยางอยู่ตอนนี้ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนแน่ มันเหลือแค่นี้
เราอยู่ไม่ได้เลยเลยต้องโค่นยางเนี่ยหันมาปลูกผักเนี่ยปลูกฝักปลูกแตงอะไรเงี้ยปลูก
ผักสวนเนี่ยปลูกผักล้มลุกอะเดือนเดือนกว่าๆก็ได้ผลแล้ว แล้วอีกอย่างมันก็ต้นทุ
มันก็ พออยู่ได้ ตอนนี้ยางอะนะบอกตรงมันต้นทุนอะมัน มากกว่าแล้ว ร้อยกิโลอะได้ไม่ถึงพันบาทคิดดูเลยแบ่งกันแล้วก็ได้หกร้อยห้าสิบบาท แล้ว ต้องเป็นอาทิตย์
มนเทียนเล่าว่าที่ตัดสินใจตัดยอดยาง
เพราะหวังว่าอนาคตราคายางจะเพิ่มสูงขึ้น
แล้วจะกลับไปกรีดยางอีกครั้ง

จะไม่ทำให้ต้นยางพาราตาย

หากยางมีราคาสูงขึ้นเหมือนในอดีต
ก็สามารถกรีดได้โดยการอัดเร่งปุ๋ย
แต่ตอนนี้มั่นใจว่าจะตัดยอดยางพาราไปเรื่อยๆ
เพราะสินค้าการเกษตรช่วงที่ผ่านมามีราคาดี

เพราะว่ายางมันเป็นยางสงเคราะห์ใช่ไหมเมื่อก่อนนะ
แต่ว่าเราทำไปสองปีครึ่งเลยไปเปลี่ยนสัญญา
จากปลูกยางมาเป็นปลูกทุเรียน
แม้ชาวใต้จะทำอาชีพกรีดยางมานาน

หากยังยึดติดกับวิถีอาชีพเดิม
แล้วทำให้ครอบครัวลำบากก็ยอมตัดใจ
แล้วมองหาลู่ทางใหม่ที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี